เร่งมือด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยฝนจะมากรมอุตุเขาประกาศแล้วว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนเธอจะไม่ทันนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนร้อนหนาวยามเช้านะคะ
มาเจอกันไวหน่อยเพราะว่าเราต้องรีบตรวจสอบสภาพอากาศกันแบบนี้
แล้วเราก็จะเจอกันในช่วงเวลานี้ต่อไปด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวสัปดาห์นี้นะกรมอุตุนิยมวิทยาเขาจะประกาศแล้วว่าจะเข้าสู่ฤดูร้อน
หลายคนดีอกดีใจใช่ไหมคะว่าทนร้อนกันมาตั้งหลายเดือน
แต่คุณผู้ชมค่ะอากาศมันก็แปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน
โดยเฉพาะช่วงนี้ฝนจะตกหนักหน่อยหลายพื้นที่เลยนะคะ
ตรวจสอบกันเลยค่ะจากข้อมูลแผนที่ดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยา
เราจะเห็นกลุ่มเมฆนะคะที่เกาะตัวกันหนาแน่นปกคลุมบริเวณพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย
ตั้งแต่ตอนบนนะคะภาคเหนือก็เยอะเลยนะ
ไล่ลงมาเรื่อยถึงภาคกลางภาคตะวันออก
รวมถึงภาคใต้ตอนบนแล้วก็กรุงเทพมหานคร
หลายคนคงจะสัมผัสอากาศเย็นแล้วก็ละอองฝนได้บ้างเล็กน้อยในบางพื้นที่
ปัจจัยหลักนะคะก็มาจากเรื่องของลมค่ะ
ตอนนี้ลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดพาดผ่านมาจากทางทะเลอันดามันนะคะ
หอบเอาความชื้นมาทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะ
รวมไปถึงทางภาคกลางเฉียดขึ้นไปเนี่ยนะคะ
ทำให้มีฝนตกหนาแน่นนะคะแล้วก็ยังคงมีลมแรงในหลายพื้นที่
สิ่งที่ตามมาก็คือคลื่นนั่นเองบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
และบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็จะมีคลื่นสูงหน่อย
เพราะฉะนั้นภาคใต้วันนี้แล้วก็ตลอดทั้งสัปดาห์จนไปถึงวันที่สิบหกเนี่ยนะคะต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกแล้วก็คลื่นสูงด้วย
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิยังคงยิ้มได้บ้างเพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยนะคะไม่ถึงกับสี่สิบองศาเซลเซียส
อยู่ประมาณสามสิบกลางในหลายพื้นที่
นั่นก็เพราะว่าฝนตกลงมาทำให้เราชุ่มฉ่ำกันได้บ้างนะคะ
แต่โดยภาพรวมแล้วทุกภูมิภาคของประเทศไทยยังคงเจอฝนนะคะ
ก็เฝ้าระวังกันไปตลอดตั้งแต่วันที่สิบสองจนถึงสิบหกพฤษภาคม
ภาคเหนืออากาศร้อนนะคะมีฝนตกลงมา
แล้วก็มีลมกระโชกแรงร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แถบจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่ตากแพร่แล้วก็พยาวด้วย
ส่วนภาคอีสานอากาศร้อนสูงสุดอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียส
มีฝนตกลงมาร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แถบภาคอีสานตอนกลางตอนล่างด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางยังคงอากาศร้อนเช่นกันแต่ว่ามีฝนตกหนาหน่อยนะคะ
มากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่

เฝ้าระวังฝนฟ้าขนองลมพายุแรงแล้วก็ลูกเห็บตกนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกนั้นช่วงนี้ฝนเยอะหน่อย
ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ทุกจังหวัดของภาค
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะส่วนอุณหภูมิเฉลี่ยกลางๆ สามสิบแปด องศาเซลเซียสภาคใต้นะคะ
โดยภาพรวมแล้วก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
แถบอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยกันด้วยเฝ้าระวังกันด้วยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนนะคะ
ติดตามสภาพอากาศกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันและเช้าและเย็นนะคะ
ช่วงนี้ไปคุมงานต่อก่อนสวัสดีค่ะ

ตรงนี้ตรงนี้ค่ะอันนี้ดึงค่ะ